คุณผู้ชมคะมาดูความทุกข์ร้อนหัวอกคนเป็นแม่กันหน่อยนะคะพาลูกชายชั้นป สี่อายุสิบขวบค่ะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าถูกอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ให้น้องเนี่ยหิ้วถังน้ำยางมะตอยร้อนๆและปรากฏว่าไอ้น้ำยางมะตอยเนี่ยมันมากระเด็นใส่มือค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เกิด

ใจคือใจไม่ดีมาก ถ้าเกิดว่าเป็นไปในอนาคตเขาหมดเลยค่ะ ลูกชายคนโตที่เราก็หวังจะฝากพี่ฝากให้เนาะ ใช่ค่ะ ก็คือมีความหวังไว้กับลูก ถ้าเกิดว่า เขาโตขึ้นอยากให้เป็นนายร้อยอะไรอย่างเงี้ย

ก็อยากให้เห็นใจนะคะเห็นใจคนเป็นแม่มั่ง
เออเนี่ยนะหัวอกคนเป็นแม่นะ ค่ะ สะเทือนใจเนอะ
ก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมไปยื่นหนังสือร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นเราฟังความสองฝ่ายสองฝ่ายนะคะ
ไปสอบถามอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้แล้ว
เกษียณไปแล้วด้วยนะเพิ่งเกษียณกันยายนที่ผ่านมา
เขาก็ชี้แจงบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทางคณะครูเนี่ยเขาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาที่โรงเรียนมีการซ่อมแซมถนนปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆในโรงเรียน
ส่วนของกิจกรรมการซ่อมแซมถนนให้นักเรียนชั้นป ห้า ป หก ทำกิจกรรมประมาณ สิบห้า คน
แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องปสี่ ที่เป็นบาดแผลจากน้ำยางมะตอยเนี่ย
เข้ามาถือถังน้ำยางมาตอยตอนไหน

แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นอดีตผอโรงเรียนบอกว่า
นำน้องไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็มีการไปเยี่ยมให้เงินสองครั้ง

หลังจากนั้นก็มีการติดต่อเจรจากับผู้ปกครอง

เพราะผู้ปกครองจะเรียกเงินชดเชยคือสามแสนบาท

เขาก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้น
แต่สุดท้ายยังไม่ลงตัวนะครับคุณผู้ชม

ให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเป็นคนกลาง
เรียกมาไกล่เกลี่ยเจรจากันใหม่
เพราะตอนนี้หัวอกคนเป็นแม่บอกว่า
ถ้าเกิดอนาคตอยากให้ลูกสอบนายร้อยเนี่ย

หยิกแบบนี้เลยอะ คือบางทีเส้นเอ็นมันถูกดึง
แล้วมันรับความเสียหายมันก็จะดึงนิ้วอย่างนี้

เดี๋ยวต้องรอดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ